ผู้ชายคนนี้ไม่ได้เมานะแต่หัวร้อนไปหน่อย
ขี่รถผ่านไปมองหน้าเขาไปเบิ้ลเครื่องใส่เขาครั้งแรกยังไม่พอ
วนไปวนมาอยู่หลายรอบแต่ครั้งล่าสุดที่มาเอาปืนมาด้วย
โอ้โหเขาจะยอมได้ยังไงคุณผู้ชมสุดท้ายจุดจบเป็นยังไงไปดูเลยครับ
การเกิดขึ้นในหมู่บ้านกล่อมพิรุณซอยสามนะฮะที่แพร่กษาใหม่บางปูสมุทรปราการและกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ทั้งหมดหกโมงเย็นของวันที่หกที่ผ่านมานี่จังหวะนี้กลับมาพร้อมปืนสิครับ นี่ฮะ เออ ทุกคนก็ต้องล็อกเลยอะล็อกเลยอะ นะฮะสุดท้ายเนี่ยเอาปืนมาแล้วก็เหมือนจะยิงทุกคนต้องพยายามนี่นี่นี่โอ้โหควักปืนออกมาที่กางเกงอะดูดิอ๋อ

อ่วมนะครับนะฮะอ่วมเลยพร้อมของกลางก็มีมีดด้วยแล้วก็ปืนด้วยนะทีนี้ไปถามพี่คนเสื้อเหลืองนั่นแหละชื่อว่าคุณจำลองอายุห้าสิบสองปีแล้วก็เป็นพ่อคนเจ็บแล้วก็เป็นคนที่เข้าไปตะครุบตัวหนุ่มหัวร้อนเอาไว้เขาบอกว่าก็นั่งสูบบุหรี่อยู่หน้าบ้านนายคนนั้นขี่รถมาแล้วมองหน้า หันมองหน้าเสร็จปุ๊บเบิ้ลเครื่องใส่นค่ะะฮะแล้วก็ย้อนกลับมาอีกหนึ่งรอบแล้วก็มาจ้องหน้าก็เลยถามว่ามันมีอะไรทำไมมองหน้าบ่อยจังทำให้ทางด้านของนายคนนั้นเขา
บอกเขาไม่พอใจเขาพูดคำนึงเดี๋ยวมึงเจอกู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
ครับ
มันบอกว่าแล้วมึงจะทำไมอะบอกเดี๋ยวมึงรอกูเดี๋ยวแล้วแป๊บเดียวไม่ถึงห้าทีมันจอดรถได้มันชักปืนชักปืนจะยิงผมผมวิ่งสวนหักมือหักมือว่ามันชักมีดขึ้นมาอีก
พอจะแทงผมลูกชายก็หักมือหักมือมันยกมือขึ้นแล้วมันก็ฟันลงมาเลยก็เข้าไว้ตรงนี้
เยอะไหม ลูกชายไปโรงพยาบาลอยู่
คนเจ็บเจ็บที่ไหนโดนโดนตรงไหนบ้างอะ
โชคดีที่ปืนมันไม่ได้ถูกยิงออกมา
ถูกต้องแล้วใช้หลายคนมาก สองสามคนได้กว่าจะระงับคลั่งไอ้ตัวหนุ่มคนนี้ได้ค่ะ
แต่ต้นสายปลายเหตุคือแค่มองหน้าเนี่ยเหรอ
มันอะไรกันก็คนอยู่ในทรงในซอยมันจะมองหน้ากันไม่ได้เหรอ

สุดท้ายนารินก็ถูกนำหารินนะฮะถูกนำตัวไปโรงพักแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
วอนตำรวจลองตรวจหาสารเสพติดดูหน่อยแล้วกันนะคะ
ตรวจหาสารเสพติดดูหน่อยนี่แหละ
ในยุคที่ปืนหาง่ายไทยแลนด์ก็กลายเป็นแดนเท็กซัสแบบนี้นะคะ